ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เราทราบกันแล้วครับว่า
พฤติกรรมในการก่อเหตุของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปีเนี่ย
โหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะนะโหดเยี่ยมแบบที่ว่าไม่เคยมีการก่อเหตุที่เป็นคดี
เป็นข่าวใหญ่แบบนี้มาก่อนในประเทศไทยนะครับมีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบเก้าศพ
ไม่นับตัวของจ่าคลั่งคนนี้นะบาดเจ็บอีกห้าสิบแปดคนนะครับ
ทีนี้คนร้ายคนนี้เนี่ยก่อเหตุที่โคราชแต่เป็นคนชายภูมิค่ะนะ
วันเกิดเหตุตำรวจก็ไปรับแม่จากชายภูมิมาเพื่อให้เจรจาเกลี้ยกล่อมกับลูกชายแต่ก็ไม่เป็นผล
เมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าวัดที่บ้านเกิด ทั้งวัด หรือว่าจะคนในชุมชนในพื้นที่เนี่ย
เขาไม่อยากให้เอาศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลมาเผาที่นี่ อืมคือไปทำที่อื่นไม่ต้องเอามาที่นี่
ไม่ต้องเอากลับมาอีกกระแสข่าวว่ามาแบบนั้น ค่ะ ทางวัดต้องออกมาชี้แจงวันนี้
ก็ต้องออกมาชี้แจงชาวบ้านก็ต้องชี้แจงนะฮะ
เราไปถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้มานะครับทุกผู้ชมครับวัดแห่งนี้คือวัดหนองสัง
ที่จังหวัดชายภูมินะฮะ ท่านเจ้าวาดวัดหนองสัง
ซึ่งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ คือพระมหาบุญสมคุณวโรนะฮะ
พร้อมด้วยนายปรีชาสินดีอดีตผู้ใหญ่บ้านหนองสัง
วันนี้ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับหลังจากมีกระแสโจมตี
เกี่ยวกับเรื่องของทางชุมชนและวัดหนองสังต่อต้านขัดขวางกีดกัน
ไม่ให้นำศพคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงที่จังหวัดนครราชศรีมามา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านเกิด เจ้าวาดวัดหนองสัง
บอกว่าทางวัดไม่เคยปฏิเสธนะฮะไม่เคยปัดไม่เคยกีดกัน
ตามที่มีข่าวออกไปเพราะยังไงซะ
วัดก็คือเขตอภัยธานอภัยให้กับทุกเรื่อง
แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่
อาจจะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม
ทางวัดก็พร้อมที่จะดำเนินการเรื่องเผาศพให้
พร้อมกับขอตำหนิไปยังผู้ที่ให้ข่าว
หรือว่าจะเป็นสังคมโซเชียลทั้งหลาย
การที่จะเสนอจะแชร์ข้อมูล

ไม่เช่นนั้นจะเกิดความเสียหายกับบุคคลอื่น
อย่างเช่นกับวัดหนองสังที่ต้องเจออยู่ในตอนนี้ ครั้งนี้ก็ขอเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย
ไม่ได้กีดกันอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดทางวัดก็ ไม่ว่าจะเป็นศพยากไร้หรือศพอะไรมาก็แล้วแต่ แต่ว่ามีที่มาที่ไปทางวัดนี่จัดการให้หมด ตั้งแต่ตั้งแต่อาตมามาอยู่เลยเหมือนกัน ไม่ได้ห้ามไม่ได้ เพราะว่าวัดหนองสังนี่ก็เป็นของชุมชน
ศพที่มานี่ก็เป็นของชุมชนเนอะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ห่วงห้าม
นายปรีชาสินดีอดีตผู้ใหญ่บ้านหนองสังบอกว่า
ในฐานะที่ตัวเองเป็นชาวหนองสังมาตั้งแต่เกิด
เสียใจที่มีข่าวบอกว่าชาวหนองสังต่อต้าน
ไม่ต้องการให้เอาศพคนร้ายมาก่อเหตุเผาที่นี่
ไปสอบถามชาวบ้านมาหมดแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เคยมีใครให้สัมภาษณ์แบบนั้นไม่เคยมีใครให้ข้อมูลแบบนั้น
ก็ไม่เข้าใจว่าไปตีความหมายกันแบบนี้ได้อย่างไร
ทางวัดหรือว่าทางชาวบ้านเองนะครับ
ตอนนี้ก็ยังไปดูที่บ้านแม่ของผู้ก่อเหตุ
จะไปถามว่าเออจะเอาศพมาไว้ที่วัดที่นี่ไหม
หรือว่าจะจัดการยังไงเรื่องศพลูกชายเนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้ใจไม้ชรกรรมกันขนาดนั้นแม้ว่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุ
ร้ายแรงก็ตาม แต่จนถึงตอนนี้ที่บ้านเขาก็ยังไม่มีใคร
ไปก็ไม่เจอใคร หลังจากมีข่าวมาเรื่องชาวบ้านกับที่วัดไม่อยากให้เอาศพมาเผานะฮะ
แล้วมีคนโจมตีมาด่าทอวัดมากมายนะฮะ
จนวันนี้วัดต้องออกมาชี้แจงนะครับ
ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านหนองสังนะเลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
กับผู้แจ้งเบาะแสคนที่ให้ข่าวทำให้วัดกับชุมชนหนองสังเสียหาย
ขอยืนยันว่าวัดกับชาวบ้านชุมชนหนองสัง พร้อมที่จะรับศพผู้ตาย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่นะผู้ตายที่เป็นคนร้ายเนี่ย
มุมมองของชุมชนอื่นหรือคนอื่นมองว่าวัดหนองสังกีดกัน
นั้นอยากจะขอความกรุณาให้ท่านเข้าใจสมัยว่าวัดคือเขตอภัยทาน
เราให้อภัยและให้ทานในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเขตอื่นคนอื่น
หรือว่าคนในชุมชนเราก็ยินดีที่จะร่วมบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจ
ไม่มีการกีดกันไม่มีการกีดขวางและไม่ต่อต้านแต่อย่างใด
พวกผมซึ่งเป็นคณะกรรมการวัดส่วนหนึ่งได้ปรึกษากันว่าถ้าหากว่า
ทางเจ้าภาพเขานำศพของผู้ก่อเหตุมาที่นี่จะเอาไว้ตรงไหน
หาลือกันไปถึงว่าจะสาราไหนท่านเจ้าวาดก็บอกว่า
ก็สุดแท้แต่ทางเจ้าภาพเพราะเราว่างทั้งสองสารา
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะเป็นวันแรกของการ สูญเสีย
คือวันที่เก้าก็คือเป็นวันที่ทางผู้ก่อเหตุ ได้เสียชีวิตนะครับ
พอวันที่สิบ ก็มีข่าวออกมา ซึ่งเราไม่ได้ให้ข่าว
เราไม่ได้เป็นผู้ต่อต้าน ขอย้ำว่าเราไม่ได้ต่อต้าน ขัดขวางแต่อย่างใด
จะได้เข้าใจกันนะครับแล้วท่านที่ฟังข่าวดูข่าวเรื่องนี้ท่านก็ต้อง
แยกแยะประเด็นด้วยนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าชาวบ้านที่ชุมชน ที่บ้านเกิดของผู้ก่อเหตุเนี่ย ใช่ค่ะ
เขาจะเห็นด้วยเขาจะไม่ได้รู้สึกโกรธรู้สึกเฉยที่จ่าคลั่งคนนี้ไปก่อเหตุร้ายแรงขนาดนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคนละเรื่องกัน
อันนี้คือเรื่องของการนำศพกลับมาเผาที่บ้าน อ่าคือไอ้เรื่องความผิดอะไรพวกนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ไม่มีใครเขาสนับสนุนหรือเห็นด้วยอยู่แล้วแต่นี่คือเรื่องการจัดการศพ นะครับ คือยังไงซะมันก็ต้องมีที่เผาอะใช่ไหม ใช่ค่ะ
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุตอนนี้ ทางชาวชุมชนเองก็ยังติดต่อไม่ได้นะฮะเพราะไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
และยังไม่มีการแจ้งอะไรมาว่าตกลงแล้วศพของผู้ต้องหาเนี่ยของคนร้ายเนี่ยที่ถูกวิสามันไปแล้วเนี่ย
เขาจะเอายังไง จะเอากลับมาที่บ้านที่วัดที่บ้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ค่ะ
เพราะยังติดต่อใครไม่ได้นะครับหรือจะจัดการที่แถวโคราชอันนี้ก็ไม่รู้
ใช่ ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าจะมาจะมาจัดที่นี่ ก็ต้องแล้วแต่คุณแม่กับครอบครัวเขา
ทางวัดก็ยินดีเพราะว่าก็เป็นหน้าที่ของวัดอยู่แล้วนะคะ